เอาละครับคุณผู้ชมครับเรื่องของสภานะครับก็เดินต่อไป
แต่ว่าเรื่องของการกลับมาของคุณทักษิณชินวัฒน์วันนี้นะครับ
ถึงไทยตามกำหนดเวลานะครับเก้านาฬิกา
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูเดี๋ยวอาจารย์สุภาพก็จะอยู่กับเรา
แล้วก็คุยถึงประเด็นนี้ไปด้วยนะครับ
ทักษิณชินวัฒน์กลับถึงประเทศไทยในรอบ สิบเจ็ด ปีนะครับ
ครอบครัวแล้วก็สอสอที่ใกล้ชิดนะครับ
รวมถึงมวลชนคนเสื้อแดงมาจากภูมิภาคต่าง

อดีตนายกรัฐมนตรีนะครับออกเดินทางจากประเทศสิงคโปร์

เครื่องบินส่วนตัวลงแตะพื้นสนามบินปั๊บ
ก็ไปผ่านขั้นตอนการตรวจคนเข้าเมืองครับท่ามกลาง
มวลชนคนเสื้อแดงแล้วก็นักการเมือง
ที่นัดหมายกันมารอต้อนรับ
ให้กำลังใจอดีตนายกรัฐมนตรี
จากนั้นเวลาประมาณเก้านาฬิกายี่สิบห้านาที
นะครับนายทักษิณนะครับก็มาปรากฏตัวพร้อมกับครอบครัว
ที่หน้าอาคารผู้โดยสารนะครับอากาศยานส่วนบุคคล
โดยสวมสูตรสีกรมท่าครับเสื้อเชิดสีขาว

แล้วก็เข้าไปถวายบังคมที่หน้าพระบรมชายาลักษณ์รัชกาลที่สิบครับ
นายกในดวงใจ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับถ้าก่อนหน้านี้มีภาพประวัติศาสตร์นะครับ
การกราบแผ่นดินวันนี้ก็ถือเป็นอีกภาพประวัติศาสตร์หนึ่งนะครับ
ของนายทักษิณชินวัฒน์ครับนี่แหละครับเป็นการนะครับ
ยกมือไหว้แล้วก็โบกมือทักทายมวลชนไปรอบทิศทางครับ
ให้กับคนเสื้อแดงที่มารอต้อนรับนะครับดูสีหน้าสีตาก็คงจะรู้ว่านะครับ
ความรู้สึกของนายทักษิณเป็นอย่างไรบ้างมีครอบครัวนะครับ
มีลูกสาวทั้งสองคนคอยเดินอยู่ข้างนะครับ
แล้วก็มีคุณโอ๊คพานทองแท้ด้วยนะครับคุณผู้ชมดูบรรยากาศช่วงนี้อีกทีครับ
ตั้งแต่สวัสดีกับได้ด้วยวันนี้ก็ว่ากลับไปไหนกันนะครับ
คุณผู้ชมครับก่อนที่จะกลับเข้าไปในอาคารฮะ
อดีตนายกทักษิณก็เดินไปทักทายจับมือกับแกนนำของสสเพื่อไทยนะครับ
ก็มีคุณภูมิธรรมเวชยชัยคุณประเสริฐจันทรลวงทอง
คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับคุณเกรียงกันตินันนะครับ
ที่มาต้อนรับนะครับมีบรรยากาศช่วงนี้ให้ดูด้วยครับ

ก็ได้กลับเข้าไปในอาคารผู้โดยสารนะครับ

อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วก็หลานด้วยนะครับ
แล้วก็จากนั้นก็เดินทางไปที่ศาลดีกานะครับ
เพื่อรับฟังคำพิพากษาครับ
อันนี้คือตั้งแต่ลงเครื่องมาเลยครับคุณผู้ชมครับ